ไปที่สุโขทัยก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจกำลังเร่งคลี่คลายคดีอยู่นะฮะ
เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะครับอายุสามสิบ
เขาก็ตั้งวงดื่มเหล้าสังสรรค์กับเพื่อนร่วมงานนะฮะเมื่อคืนนี้
อยู่ดีถูกยิงเสียชีวิต ถูกยิงไปหกนัดนะ
เสียชีวิตอยู่นะฮะที่อู่เก็บรถเกี่ยวข้าว
ในพื้นที่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
ผู้ตายชื่อว่านายอนุพรเคลือบเจาะชื่อเล่นชื่อเต้ยนะครับ
เป็นช่างซ่อมรถเกี่ยวข้าวนี่ฮะหลังจากได้รับแจ้งเหตุ
ตำรวจก็มาตรวจสอบอยู่ในท้องที่ของสพบ้านสวนนะครับ
จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พบว่าก่อนที่จะถูกพบว่านายอนุพรถูกยิงเสียชีวิต
เขาได้นั่งดื่มเหล้าสังสรรค์อยู่กับเพื่อนอีกสองคนในอู่เก็บรถ
ตั้งแต่ช่วงค่ำเมื่อวานนี้มาพบศพกลางดึกนะครับ
สันนิษฐานว่าทั้งหมด อาจจะเมาเหล้าแล้วมีปากเสียงกัน
หนึ่งในนั้นคงใช้ปืนกระหน่ำยิงใส่นายอนุพรจนเสียชีวิตนะฮะ
เป็นปืนเก้ามอมอนะครับจากปลอกกระสุนที่ตกอยู่
กระสุนเข้าที่คอหนึ่งนัดลำตัวสามนัดแขนหนึ่งนัดแล้วก็ขาอีกหนึ่งนัด
นายอนุพรเสียชีวิตคาที่ที่เกิดเหตุไม่เจอใครแล้วนะฮะ
มีศพอยู่แค่ศพเดียวในที่เกิดเหตุนะครับ
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปนะครับ
ได้ไปเจอเพื่อนบ้านคนหนึ่งที่เขาเล่าถึงช่วงเวลาเกิดเหตุ
ได้ยินเสียงปืนดังลั่นเลยนะฮะอ่าเดี๋ยวฟังดูนะครับว่า
ตอนที่เกิดเหตุเมื่อคืนเนี่ยเขาได้ยินได้เห็นอะไรยังไงบ้าง
ปั้งอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้สนใจว่า เราก็ไม่คิดว่ามันจะมีการยิงกันอย่างเงี้ยคิดว่าเขาปล่อยปืน
จุดประทัดก็เลยไม่ไม่ได้สนใจ ประมาณสองทุ่มครึ่ง ตอนนั้นประมาณกี่โมงคะ นานไหมกว่าที่เราจะมารู้ว่ามันมี ก็ไม่นานไม่นานสัก
สักสิบนาที

รถมาจอดตรงบ้านแล้วก็เห็นกรอบมาถามว่าเอ๊ะเสียงอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็เข้าไปดูดูความเรียบร้อยของลูกน้อง
เข้าไปดูอ้าวหมอนี่นอนอยู่ตรงนี้มันเสียงดังแล้วก็ลงไปดู

ที่เกิดเหตุเป็นโรงเก็บรถเกี่ยวข้าวนะครับที่เขานั่งดื่มเหล้ากันเมื่อวานนี้
นายเต้ยจะถูกยิงเสียชีวิตเจ้าของโรงเก็บรถเกี่ยวข้าวชื่อนายบรรเจิดเขียวแก้วนะครับ
บัญเจิดบอกว่ามีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกับนายเต้ยผู้ตายก็เลยให้มาทำงานที่นี่เห็นว่าเป็นญาติกัน
เต้ยก็เป็นคนดีฮะขยันทำงานทุกคนก็รักกันดีนะครับอ่า
เวลาสังสรรค์กับอ่าลูกจ้างคนอื่นอื่นในเต้ยจะดื่มน้อยอ่า
คือไม่ค่อยเมาอะไม่ได้เมาไม้จนขาดสติ เมื่อคืนนี้ เขากลับมาจากฟังพระสวดที่วัด
พี่สาวบอกว่ามีเสียงดังก็มาดูพบว่ามีในเต้ยเนี่ยถูกยิงเสียชีวิตอยู่
ส่วนลูกจ้างอีกสองคนที่อยู่ที่โรงเก็บรถเกี่ยวข้าวของเขานะครับ มีคนหนึ่งอายุยี่สิบ
อีกคนอายุยี่สิบเอ็ดเป็นผู้ชายตำรวจคุมตัวไปสอบสวนแล้วอ่า
แต่ว่านายบัญเจิดบอกว่าส่วนตัวแล้วเขามองว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้อง อืม
เพราะว่าได้สอบถามพูดคุยแล้ว ทั้งสองบอกว่า คือนั่งดื่มเหล้าด้วยกันจริง ค่ะ
แต่ว่ากลับไปก่อน ก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเต้ยถึงถูกยิงตาย
ตัวเต้ยเองเนี่ยเขาผมเนี่ยอยู่ที่เนี่ย มันไม่มีปัญหากับใคร
เพราะมันมีแค่คนสองสามคนลูกน้องผมนี่แหละก็ไม่เห็นมันมีปัญหาอะไร
ถ้ามันมีมันก็เล่นกันอะไรกันเนี่ยมันไม่เห็นว่ามันจะด่ากัน
จะตบหัวกันจะอะไรมันก็ไม่เห็นมีกันนะครับ ลูกน้องอีกสองคนก็คือ
ที่ตำรวจคาดการณ์ว่ามีการมานั่งสังสรรค์กัน ซึ่งสองคนนั้นก็เป็นลูกน้องของพี่ ครับ
คือไม่ได้คาดการณ์หรอกครับคือมันมาทำรถกันนี่แหละ
มาทำเนี่ยจะมาทำที่เห็นเห็นกันอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็มัน
มันกลับมันกลับตอนมันบอกว่ามันกลับตอนหกโมงกว่า
ซึ่งเราก็มันกลับตอนนั้นก็เราก็มันก็กลับก็กลับกันไป
มันก็กลับของมันปกติอยู่แล้วประเภทนั้นเพราะมันมีลูกเล็กด้วย
คือสามคนนี้สนิทกัน อ่าสนิทกันครับ ถึงว่าจะมาต่างเวลากัน
หรือว่ายังไงมันสนิทกันมันก็บอกว่ากลับเลยพี่
มันก็ตกใจมันก็สั่นเลยเหมือนกัน
มันก็ตกใจของมันนั่นแหละมันบอกเป็นไม่ได้ไงแล้วพี่
ถ้ามันเป็นนักเลงมันเป็นเรื่องชู้สาว
อันนั้นเราพอเป็นไม่ได้แต่นี่มันไม่มีครับ
ลูกจ้างสองคนที่นั่งดื่มเหล้ากับในเต้ยบอกว่ากลับตั้งแต่หกโมงกว่านะฮะ
ส่วนชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นประมาณสองทุ่มนี่นะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะฉะนั้นใครเป็นคนยิงในเต้ยจนเสียชีวิตนี่แหละฮะจะต้องไปหากันต่อนะครับ
ส่วนที่วัดคลองด่านในตำบลบ้านสวนนะครับนี่เป็นที่ตั้งศพบำเพ็ญกุศลของนายอนุพรหรือว่านายเต้ยนะครับ
ก็แน่นอนว่าตอนที่รับศพมาเพื่อนำมาบำเพ็ญกุศลที่วัดเนี่ย ก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับ
ถ้าวิญญาณจะมาหาพ่อหาแม่
เราก็ไม่รู้ว่าลูกจะมีปัญหากับใคร
พออยู่กับบ้านมันไม่มีแล้วล่ะ

มันจะมีไม่มีเราก็ไม่รู้เนอะ
ถามว่ามีเรื่องอะไรไม่ถึงก็ได้ยิงกัน
โกรธเครื่องอะไรกันไม่ถึงก็ยิงกัน
ให้มันพาดผ่านจากบ่อจากแม่
จะตบจะตีมันสักทีสองที

ใช่ค่ะเพราะว่าตอนที่คุณแม่ไปร่วมงาน
แม่บอกว่าได้ยินเสียงปืนดัง

ก็รู้ว่าลูกเสียชีวิตแล้วนะคะ อืม
เช้าไปเก็บกวาดห้องให้ลูกชาย

ลูกจะมาหาหรือเปล่านี่นะฮะส่วนภรรยาของผู้ตายนะครับ ได้เปิดข้อความ
นี่เป็นแชทที่สามีแชทมาคุยกับเธอเป็นครั้งสุดท้ายนะ คือ
สามีเนี่ยโทรมาบ่ายเมื่อวานนี้ โดยโทรมาลักษณะวีดีโอคอ
กับลูกสาวคนโตอายุสิบสองแล้วก็ถามหาลูกชายวัยห้าขวบพอคุย
กันเสร็จลูกสาว มาบอกว่าเออตอนที่คุยกันเนี่ยที่วีดีโอคอร์อันนี้
ภรรยาของผู้ตายนะฮะลูกสาวอายุสิบสองบอกแม่ว่า

เธอเปิดแชทให้กับคุณระวีการได้ดูนะครับ
อันนี้คือช่วง บ่ายเมื่อวานนี้นะครับ
แล้วช่วงเย็นสามีติดต่อมาอีกทีนึง
เพื่อจะเห็นหน้าอะไรพวกนี้ฟังเสียงดูภาพกัน
แต่ช่วงเย็นเนี่ยไม่โทรเหมือนทุกครั้ง

ทีนี้ภรรยาเอกใจแล้วสิว่าเอ๊ะทำไมสามีถึงไม่โทรมาเหมือนทุกครั้ง
แต่ว่าข้อความที่ส่งมาเนี่ยมันเป็นข้อความแปลก
เหมือนกับสามีต้องการจะบอกอะไรบางอย่างหรือเปล่า

นี่ฮะก็ ตอนนี้สงสารลูกสองคนมากนะที่ภรรยาบอกนะครับ
รับว่าตอนนี้มืดแปดด้านไม่รู้สาเหตุคืออะไร
เพราะตลอดสิบห้าปีที่อยู่ด้วยกันมา
นายเต้ยนะฮะหรือว่านายอนุพรผู้ตาย
ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครไม่เคยทะเลาะกับใคร
เรื่องชู้สาวไม่มีเรื่องเงินก็ไม่เคยบ่นว่าขัดสน

ส่งข้อความมาว่า ทำ

แค่นั้นเขาก็ไม่อะไรเลย
นี่ก็ยังสงสัยว่าธรรมดาแฟนจะโทรหาดึกอะ

แต่เมื่อวานไม่โทรมันไม่ปกติธรรมดาก็จะโทรโทรทั้งวัน

ตอนเขาโทรไปอยู่บนโรงเจพาลูกไปเที่ยวโรงเจ
เขาก็จะแบบซึมลูกก็ยังบอกว่าพ่อแม่พ่อหน้าซีด
เหมือนอยากพูดอะไรแต่เขาก็ไม่พูดถามว่ามีอะไร

แต่เป็นอย่างนี้มาเกือบอาทิตย์แล้ว
คิดไม่ออกพี่เพราะว่าแฟนไม่เคยมีปัญหากับใคร
แฟนเป็นคนที่อัธยาศัยดีมาก
อยากให้จับคนร้ายให้ได้พี่มาลงโทษทำอะไรไม่สงสารลูกหนูเลยอะ
สองคนอะ แล้วทำเกินนะพี่ ถึงมีเรื่องกันก็น่าจะแบบ
คุยกันดีไม่ใช่มายิงกันแบบนี้
พันธุ์ตำรวจเอกเผชิญตันสิริภูมิกับการสพบ้านสวนบอกว่า
คดีนี้ก็น่าจะมีสาเหตุมาจากการผิดใจกันในวงเล่า
ก็คงจะเมาด้วยนะครับก็เลยก่อเหตุ
ได้นำตัวเพื่อนของผู้ตายสองคนที่ดื่มเหล้าด้วยกัน มาสอบปากคำแล้ว
ทั้งคู่บอกว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่ากลับไปก่อนออกจากจุดเกิดเหตุไปตั้งแต่ช่วงเย็น
แต่ก็ต้องไปขยายผลต่อนะฮะตำรวจบอกว่าต้องไปดูต่อนะครับว่า
เรื่องนี้มันจะเกิดจากอะไรกันแน่กำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่นะฮะ
มันก็ต้องไปดูว่าใครใช่ไหมถ้าเพื่อนสองคนนั้นบอกไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
แล้วจะเป็นใคร ทีนี้ต้องไปไล่ดูว่าเอ๊ะบริเวณนั้นมีกล้องวงจรปิดต่าง
หรือเปล่าจะได้ไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ